ช่วงนี้มาดูหนึ่งคลิปที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะฮะ
เป็นพนักงานสายการบินซึ่งอยู่ที่ท่ากาศยานดอนเมือง
โวยวายต่อว่านักท่องเที่ยวชาวจีน
คือปกติเราจะเห็นนักท่องเที่ยวโวยวายพนักงาน
แต่อันนี้คือพนักงานวีนแตกใส่นักท่องเที่ยว
ต้องเหตุผลคือไม่ให้นำกระเป๋าที่น้ำหนักเกินห้ากิโลกรัมขึ้นเครื่องบิน
ซึ่งปกติแล้วมัน เจ็ดถึงแปด กิโลกรัม
แต่สายการบินนี้เขาบอกว่าห้ามถือเกินห้ากิโลกรัม
ซึ่งผู้โดยสารไม่เข้าใจ
แต่พนักงานต่อว่าแบบโอ้โหพฤติกรรมแล้วก็กิริยาค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกัน

โอ้โหพนักงานผู้หญิงก็โวยวายคือตอบว่าเป็นภาษาไทย

เออแต่ว่ารักษณะเท่าที่ดูผู้โดยสารเองก็หงุดหงิดเหมือนกัน
แต่ว่าลักษณะคืออารมณ์ขึ้นเหมือนกันเลยค่ะ
แต่หารู้ไหมว่าจุดนี้มีคนไทยอยู่เยอะ
เขาเห็นได้ยินและถ่ายคลิปนี้เอาไว้
ดอนเมืองอะคนไทยเยอะจะตาย
นะฮะช่วยเหลือเหยื่อชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
จากคลิปจะเห็นว่าพนักงานของสายการบิน
บริเวณจุดเช็คอินก่อนขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองเนี่ย
โวยวายตะคอกนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ
ภายในดอนเมืองหลังจากที่นักท่องเที่ยว
ไม่รู้เรื่องของกฎระเบียบของสายการบินนี้
ว่าห้ามนำกระเป๋าที่น้ำหนักเกินห้ากิโลกรัมขึ้นเครื่องบิน
ซึ่งคือเอาจริงนะปกติแล้วเนี่ยเราเดินทางเนี่ย
เราจะทราบแค่ว่าห้ามนำกระเป๋าเกินเจ็ดกิโลกรัมขึ้นเครื่อง
เป็นระเบียบปกติของสายการบินอื่น
แต่สายการบินนี้คือห้ามเกินห้ากิโลกรัม
อ่านออกไหมใช้คำนี้

โพสต์ข้อความอีกว่างามไส้อีกแล้วเหตุเกิดที่ดอนเมือง
คือโดยทั่วไปในสายการบินจะเอากระเป๋าขึ้นเครื่องได้ เจ็ดถึงแปด กิโลกรัม
แต่สายการบินนี้แค่ห้ากิโลผู้โดยสารไม่เข้าใจแล้วเอามาเกิน
นางเลยด่าตามคลิปเป็นภาษาไทยชอดผู้โดยสารก็ไม่เข้าใจ

ผู้โดยสารอาจจะผิดเนอะที่เอามาเกิน
คงลืมว่าคนไทยอยู่กันเต็มนะ
อันนี้คนโพสต์เขาก็เขียนไว้แบบนี้เนี่ยครับ
ชาวเน็ตก็เรียกร้องให้ต้นสังกัดสายการบินนี้เนี่ย
เสื้อน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะฮะอบรมพนักงานดีไหมนะ
เพราะว่าการบริการลูกค้าคุณต้องใจเย็นกว่านี้
คุณต้องอธิบายให้เขาเข้าใจด้วยเหตุและผล

แล้วคุณเอามาเกินก็ต้องทำตามกฎระเบียบของเรานะ

เขาแบบพฤติกรรมค่อนข้างจะหยาบคายเหมือนกัน
เพราะว่าต้องอย่าลืมนะว่าเราทำงานบริการนะคะ
คือจริงเข้าใจแหละว่าหลายคนอาจจะมีอารมณ์ได้
แต่ว่าทำงานตรงนี้ต้องพยายามยับยั้งตัวเองด้วยนะคะ
เถอะเขาไม่กลับมาบินกับคุณแล้วล่ะนะฮะ
แล้วพอภาพที่ออกมาเนี่ยคนเสียก็คือเจ้าตัวเองนะคะ